เพื่อเรือและกระชังปลาอันใหม่ สู้ แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที ร้องถูกอยู่ต่อ
ร้องผิดกลับบ้าน ร้อง ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเงินรางวัลสูงสุดถึงสองล้านบาท
นักสู้ชิงล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ
เรามีนัดกัน สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
คุณผู้ชมจะได้พบกับรายการร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต

เราได้มีการปรับรูปแบบใหม่นะครับ
โดยจะมีนักสู้ถึงสองคนมายืนบนเวทีเดียวกัน
เรียกว่ามาสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
ประชันเนื้อเพลงว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เวทีที่จะมีนักสู้สองคนนะครับ
ชิงเงินล้านกันผ่านเพลงลูกทุ่ง

เนื้อเพลงต้นฉบับเพื่อสะสมเงินทุนไปให้ได้มากที่สุดครับคุณผู้ชม
ทวีความเข้มข้นขึ้นไปแบบสุดคั่วนะสนุกมากขึ้นลุ้นมากขึ้น
และที่สำคัญนะคะทางรายการมีเงินทุนสูงสุด
มอบให้ถึงคนละหนึ่งล้านบาทฟังไม่ผิดค่ะ
รวมเป็นเงินรางวัลสูงถึงสองล้านบาท
แจกจริงค่ะในสภาวะแบบนี้อยากแจกเพื่อเป็นกำลังใจค่ะอยากให้ทุกคนฮึดและลุกขึ้นสู้ค่ะ

เชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐการนามสกุลภาคอุบล ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผมมีอาชีพหาปลาครับ ตอนนี้ครอบครัวผมก็อาศัยกันอยู่ทั้งหมด สาม คนครับ มีผม มีปู่ แล้วก็มีย่าครับ ย่าผมก็อายุ แปดสิบสาม แล้วครับ ส่วนปู่ผมก็
คนเขาแก่มากนะครับอย่างย่าผมก็มีโรคประจำตัวครับ
ที่ต้องไปหาหมอทุกๆสามเดือนก็ต้องไหว้วานให้คนแถวบ้านครับ
ที่เขามีรถยนต์พาไปโรงพยาบาล ส่วนปู่ผมก็เพิ่งไปผ่าตามาครับ
หมอเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ออกแรงมากครับเพราะว่าจะมีผลกระทบกระเทือนต่อตาครับ
บ้านที่ผมอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอบางปะอินครับ
ซึ่งบ้านที่ผมอยู่อาศัยอยู่บนเกาะครับ

ผมก็จะไปโดยการใช้เรือครับ
เรือที่นิวใช้ในการหาปลาอายุกว่าสี่สิบปี
สภาพจึงเป็นอย่างที่เห็น
ปัญหาในการทำมาหากินของผมในตอนนี้นะครับ
ก็คือเรือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของผมครับ
รั่วมากเลยครับ ต้องคอยวิทน้ำไประหว่างขับ
หรือว่าระหว่างหาปลาก็ต้องคอยวิทน้ำเรื่อยๆเลยครับ

ซึ่งเรือลำนี้นะครับมีอายุ สี่สิบ ปีครับ

ถ้าจะซื้อใหม่นะครับก็ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้นะครับก็คือเงินไปซ่อมกระชังปลาด้านหน้าครับ
ตอนนี้มีรูรั่วครับคือไม่สามารถขังปลาได้ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนมุ้งครับแล้วก็เปลี่ยนถังแล้วก็เปลี่ยนเหล็กใหม่ที่มันขึ้นสนิมมาครับ
ค่าซ่อมแซมทำใหม่นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ
วันนี้นิวพร้อมแล้วที่จะขึ้นสู่เวที
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เขาสัญญากับคุณปู่ว่าจะทำให้เต็มที่
คงเป็นเพราะโชคชะตา พร้อมไหมปู่ เพราะ

มาเอาใจช่วยนิวหนุ่มน้อยยอดกตัญญูที่หาปลาเลี้ยงคุณปู่คุณย่ากันนะครับ
เพื่อเรือและกระชังปลาอันใหม่ ผมจะร้องให้สุดคำและจะจำเนื้อเพลงให้แม่นๆครับ สู้ เย้
เหงื่อออกเงินถึงมาถึงจะเหนื่อยแทบบ้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีจะกิน
คติประจำใจของป้าก๊อต ป้าก๊อตขายยำไก่แซ่บอยู่แถวบางบอนจ้
ก๊อตแม่ค้าขายยำไก่แซ่บอายุห้าสิบสองปีความสุขสุดๆของป้าก๊อตก็คือ
ก็ทุกครั้งที่ประกอบจุ๊บหน้าผากสามีมันรู้สึกสบายใจ แล้วก็มันแทนความรู้สึกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง พอเราไม่สบายใจเราจุ๊บหน้าผากมันก็หาย เวลาขายของมาขาดทุนเราก็ จุ๊บหน้าผากเราก็หายเครียด
การที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเราไม่มีเวลาให้กันเราก็แค่จุ๊บหน้าผากสามีมันก็เหมือนว่าทุกอย่างจบละเราเข้าใจกัน
สมาชิกในครอบครัวของป้าก๊อตประกอบไปด้วยลุงชนอายุห้าสิบปีสามีของป้าก๊อต
ปากก๊อตเป็นคนเก่ง อดทน
ตรงเนี้ยขอบคุณปากรมากที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงอยู่ได้ทุกวันนี้มีกำลังใจก็คือ

น้องนุ๊กอายุสิบหกปีลูกสาวของป้าก๊อต
และยายแจ๋วอายุเจ็ดสิบสี่ปีแม่ของป้าก๊อต
แต่ก่อนยายไม่ได้เลี้ยงเขามาตอนเด็กเพราะยายเลิกกับแฟน
ยายต้องไปทำมาหากินแต่พอโตมาเขามีครอบมีครัว
เขาก็ตามหายายเขาก็มาเอายายมาเลี้ยงเลี้ยงดีที่สุดเท่าทุกวันนี้จ้า
แม่ขอบใจขอบคุณนะลูกที่ดูแลแม่มาตลอด
ไม่เคยทอดทิ้งแม่ แม่ขอให้ลูกเจริญ
มาหากินค้าขายอะไรก็ขอให้ลูกร่ำลูกรวยนะลูกนะ
ป้าก๊อตมีฉายาเขาเรียกว่าป้าก๊อตไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บของป้าก๊อตกรอบนอกนุ่มใน
รสเด็ดเพราะใช้สันในไก่อย่างดี
แล้วก็ข้าวคั่วพริกป่นเราทำเองรสชาติเลยเด็ด

มันดีที่ว่าบางคนชอบเผ็ด

บางคนชอบเปรี้ยวบางคนไม่ชอบเปรี้ยวอย่างนี้

ตอนนี้ป้าก๊อตก็ขายยำไก่ร่อนเล่ไป

ทีนี้ป้าก็อยากมีร้านเป็นของตัวเอง

ก็จะได้มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น

มาเอาใจช่วยป้าก๊อตแม่ค้าหน้ามนต์

เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นแม่ค้าเร่ร่อนอีกต่อไป
เธอจะทำได้ทั้งหมดกี่เพลง

สู้ไม่ถอยจ้า

มุมแดงปะก๊อตแม่ค้ามากประสบการณ์ที่อยากได้ทุนไปเปิดร้านยำไก่
เชิญพบกับสองนักสู้ชิงล้านได้เลยครับ

ก๊อตครับมากับใครบ้างครับวันนี้

คุณชนแล้วก็น้องนุ๊กนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
นี่ฝั่งของบ้านป้าก๊อตนะคะส่วนฝั่งของน้องนิวน้องนิวมากับใคร
มากับคุณปู่ครับ คุณปู่สวัสดีนะคะคุณปู่อยู่นะคะสวัสดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเรือมาไหมคะคุณปู่วันนี้
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา เรือรั่วอยู่นะครับ
รั่วอยู่นะคะ ดูจากภาพชีวิตแล้วเนี่ยป้าก๊อตนี่
แซ่บจริงขายยำไก่แซ่บนะฮะแล้วถ้าถามว่าไอ้ยำแซ่บของป้าก๊อตเนี่ย
มันแซ่บยังไงครับวิธีการทำมันแบบไหนฮะยังไงกัน
เราต้องเอาไก่ไปทอดให้กรอบ ทอดให้กรอบก่อนให้หนังกรอบก่อน

มีค่ะเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนปิด

แล้วอย่างนี้ขายได้วันเท่าไหร่คะ?

สมัยขายได้เยอะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ

สองพัน แล้วตอนนี้คะรายได้ยังไงป้า
ตอนนี้ห้าร้อยยังไม่ได้เลย
แล้วค่าใช้จ่ายในบ้านมีอะไรบ้างคะตอนนี้
เยอะค่ะหลายอย่างก็มีค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
รายจ่ายเท่าเดิมแต่ว่ารายรับลดลง ลดลง
นี่แหละปัญหา แล้วอย่างนี้ลูกสาวยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนค่ะ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
มีค่ะป้าห่วงอะไรมากที่สุดป้า
ห่วงลูกสาวแหละค่ะกลัวจะไม่มีเงินให้เขาเรียน
เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดี
ไปหมดนะครับทุกวงการทุกอาชีพนะฮะ
อย่างนี้ก็เดี๋ยวให้น้องนุ๊กนะอวยพรคุณแม่หน่อย
นะวันนี้คุณแม่มาทำเพื่อครอบครัวของเรา

สู้ค่ะหนูคิดว่าแม่ทำได้อยู่แล้วแม่เก่งมากค่ะ
ุ๊กพอแม่บอกว่าเป็นห่วงรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะที่ให้โรงเรียนเพราะว่าครอบครัวหนูเหลือความหวังของบ้านแค่คนเดียว

หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
นุกนะสู้นะคะ ค่ะ นะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าวันนี้ได้ตังค์หนึ่งล้านจะเอาไปทำอะไร?
ก็เอาไปซื้อหน้าร้านอะ

ใช่มีหน้าร้านเป็นหลักแหล่ง ค่ะ

เป็นปลากระแห่ครับปลาสังกวาดครับแล้วก็ปลาสวาย
พอจับปลาได้เราก็เอาไปขายขายได้ราคาเท่าไหร่
เฉลี่ยเป็นโลแล้วอยู่ที่โลละสามสิบบาทครับ
วันหนึ่งอย่างจับปลาได้เยอะเลยได้สักกี่บาท

ถ้าอย่างวันไหนที่ไม่ได้ปลาเลย
ประมาณ หกสิบ บาทอย่างเงี้ย

ปกติใช้เรือออกตะเวนหาปลาและเห็นบอกว่าบ้านเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ
เป็นเกาะได้ไงอายุทยาไม่เคยรู้เลยว่าเป็นเกาะ
เป็นเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาครับ

ก็จะเป็นปัญหาคือไม่สามารถขึ้นบกแล้วออกไปที่ต่างได้

แล้วตอนนี้นิวครับเรือมันรั่วแล้วกลางคืนอย่างนี้

ก็คือว่าปู่จะไม่ค่อยได้นอนเต็มตื่นทุกคืนครับ

เพราะว่าถ้าเกิดไม่ยอมตื่นมากลางดึกเรือก็จะล่มครับ
ทำไมไม่หาอะไรมายามาอุดให้มันเรียบร้อย
เรือมีอายุ สี่สิบ ปีครับ มากกว่าผมแล้ว
คราวนี้ก็เลยหาจุดที่จะเอามายารัวรั่วไม่ไม่อยู่แล้วครับ
เพราะว่ามันรั่วทุกจุดเลย ใช่ครับ ใช่ อ๋อไม้มันคงผุแล้ว คุณปู่
แล้วถ้าไม่ตื่นตอนกลางคืนทำไงคะ มันยกขึ้นมาไว้บนบกได้ไหมฮะมัน
ยกไม่ไหวครับ ครับ อ๋อหนักเหมือนกันก็คือต้องนับเวลานับชั่วโมง
ตื่นมาวิทย์น้ำออกจากเรือ เคยพลาดบ้างไหมฮะ ครับครับ โอ้

เคยครับ กู้ขึ้นมาเลย แล้วทำไงจ๊ะ
โอ้ลำบากเลย โอ้โหแล้วแถวนั้นเขาไม่มีเรือโดยสารอะไรบ้างหรือครับ

ไม่มีคือหมายความว่าถ้าเราไม่มีเรือลำนี้

ต้องว่ายน้ำเอาก็คงไม่ไหวนะแม่น้ำเจ้าพญา

นิวคือหัวเรี่ยวหัวแรงที่ต้องดูแลปู่และย่า

ย่าก็อายุ แปดสิบสี่ แล้วครับ ส่วนปู่ก็อายุ เจ็ดสิบหก ปู่เพิ่งไปผ่าตาครับ ครับ
ก็คือคุณหมอก็คือไม่อยากให้กระทบกระเทือนเลยครับ
แล้วหลังจากที่ผ่าตาเสร็จแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนคือเป็นต้อเนื้อ
แล้วก็มีโอกาสที่จะตาบอดด้วยครับ
แล้วคือปู่ก็ยังไม่สามารถพักได้ครับ
เพราะว่าเวลาหาปลาต้องช่วยกันสองคน ต้องไปสองคน
ไปสองคนต้องช่วยวิทย์น้ำออกจากเรือด้วยอะไรด้วย
เวลาเราเก็บข่ายขึ้นเรือครับต้องเก็บด้วยความเร็ว
เพราะว่าจะมีเรือลำใหญ่ครับแล่นมา
ถ้าเกิดเราเก็บช้าเรือก็จะกวาดเอาข่ายของเราไปหมดเลย
เราก็ต้องแทนที่จะได้กำไรแล้วก็ต้องเอาเงินตรงนั้นไปซื้อ
ซื้อข่ายใหม่ อืม มาหาใหม่

เรือครับ แล้วก็ซ่อมกระชังปลาให้ปู่ครับ
เรือที่จะซื้อนี่ลำละเท่าไหร่
ลำละ สามหมื่น บาทครับ
เอาล่ะมีอะไรอยากบอกกับคุณปู่บ้างคะ
ก็จะตั้งใจครับแล้วก็จะเอาเงินกลับไปซื้อเรือให้ปู่ได้

เพราะว่าปู่จะได้ไม่ต้องตื่นมาตอนดึกครับ

คุณปู่นิวถือว่าเป็นหลานที่ดูแลคุณปู่ดีเลยไหมคะ
ดีครับดูแลได้ดีครับ

นิวครับในการแข่งขันวันนี้ครับ

ดูแลคุณปู่และคุณย่าเป็นอย่างดีครับนิว
ทั้งคู่พร้อมจะแข่งขันหรือยังคะในยกแรก

ไก่แซ่บป้ารสชาติอร่อยยังไงให้เรียกลูกค้าวันนี้ออกทีวีดีแล้ว
ให้โฆษณาฟรี แซ่บขนาดไหนยังไง ยำไก่แซ่บจ้า อร่อยมากเลยรสเด็ด ครับ
ชอบรสไหนบอกเราได้สั่งเราได้ ถ้าไม่เด็ดไม่ต้องมาจ่ายตังค์

แล้วเรื่องการร้องเพลงล่ะจ๊ะป้าก๊อตวันนี้มาเป็นคู่กับนิว
คิดว่าจะพยุงกันไปแล้วคว้าคนละหนึ่งล้านบาทสองล้านบาทกลับบ้านได้ไหม

ก็คุยกัน ว่า ใช่ เราจะ เอาเงินล้านกลับไปด้วยกันให้ได้ครับ
มีแอบคิดไหมป้าก๊อตว่าเดี๋ยวเธอรับหลังฉันจะต้องโค้นนิ้วให้ได้

ผมก็จะซื้อเรือขับไปซื้อที่ร้านป้าเขา
โอ้ ดิวกันอย่างนี้นี่เอง

ถ้าลงไปหอมสามีทีนึงจะดีขึ้นไหมป้าก๊อต
แต่มาตรงนี้รู้สึกแหมมันมือไม่รู้เอาไว้ตรงไหนนะ

เต้นระหว่างสามีกับคุณหนุ่มสันติสุขอยากกอดใครเพื่อเป็นกำลังใจ โอ้ย รักเดียวใจเดียวอนุญาต สามีค่ะ
สามีได้ทีหนึ่งประกอบ อ่า ลงหน้าได้สามีนะไม่ใช่ ปู่อยู่นะไม่กอดปู่อยู่นะ มากอดสามี สามีหอมแก้มหน่อยไหมหอมแก้มไหมฮะ หอมแก้ม ป้าก๊อตนี่ไม่สนใจลูกเต้า ค่ะเชิญครับ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เรือแล้วก็เพื่อกระชังปลาเราก็จะได้แบบว่ามีกำลังหาปลาแล้ว
เราก็จะได้มีอุปกรณ์ในการทำมาหากินที่สะดวกมากขึ้นครับ
เมื่อกี้นี่เห็นป้าก๊อตลงไปหอมให้กำลังใจ
เรียกกำลังใจจากสามีนิวลงไปหอมลูกสาวป้าก๊อตเลยจ้
เรียกกำลังใจ
เพื่อเป็นกำลังใจนะ อ๋อได้ครับด้วยนะอยากลงไปกอดปู่ไหม ได้ครับ
อยากครับ อ่าเชิญฮะแต่ลูกสาวป้าก๊อตต้องเว้นไว้นะเดี๋ยวป้าก๊อตตีนะไม่ได้นะ
ถ้าแตะมือแล้วก็ถ้าร้องได้ล้านโดนยึดแน่นะฮะ
เห็นคุณปู่อยู่ทำปากขมุบขมิบคุณป่าเหมือนไล่มนต์อะไรบางอย่าง
โอ้ลงของลงนะอะไรหรือเปล่า ไล่มนต์อะไรอะ ปู่เขาบอกว่าให้สู้เขาครับให้ตั้งใจให้ตั้งใจให้แข่งกับตัวเองครับให้จำเนื้อเพลงให้ได้ ค่ะ
นะครับนี่ก็คือโฉมหน้านะนักสู้ ชิงล้านของเราทั้งสองคนนี้เป็นถือว่าเปิดประเดิมรูปแบบใหม่ของเราเลยนะครับทั้งน้องนิวแล้วก็ป้าก๊อตนะครับ
ก็ไม่แน่นะเปิดประเดิมนี่อาจจะคว้าเงินไปคนละหนึ่งล้านเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ให้เต็มที่

กติกาของเราเนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้น

คนละสามแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนี้
ลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อ

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ป้าก๊อตนะครับป้าก๊อตนะครับ
ต้องการเงินเอาไปเปิดร้านของตัวเอง
เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดี

ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรยกที่หนึ่งของป้าก๊อตมาครับ
นั่นคืออินโทรยกที่หนึ่งนะคะเพลงนี้ของป้าก๊อตค่ะ
ฟังอินโทรไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า

แซ่บไหมคะ แซ่บเหมือนไก่แซ่บเราไหมคะ มั่นใจขนาดไหนคะ แซ่บค่ะ เหมือนเลย
มั่นใจค่ะมั่นใจ มั่นใจนะครับแล้วทางคุณชนนะครับ
คิดว่าป้าก๊อตร้องได้ไหมครับ ร้องได้ครับเพราะเคยสอนลูกร้องเพลงมาครับ
เอาละครับนี่เป็นยกที่หนึ่งนะครับของป้าก๊อตก็สามารถที่จะใช้ตัวช่วยได้เลย นะครับ
ตัวช่วยเรามีทั้งหมดสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
เรามีในนั้นมีร้องผิดได้หนึ่งคำ

เพลงเก่งของคุณแล้วก็เปลี่ยนเพลง

เอาล่ะ ในเพลงยกที่หนึ่งนี้ป้าก๊อตครับ
ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็เริ่มกันเลยนะครับป้าก๊อต ยกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ลม จูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว
แล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ลา
บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี
คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่
ไม่มีแม้เงา
มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบกราวเกลียว
เสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบ
แนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซา
ว่ารักเรา เท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กันพลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เลย
มองเจ้านกเขา
คู่กัน พลอดรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มาหา หลอก
ให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เล
เพลงที่
ของป้าก๊อตจบไปพร้อมสีหน้าเป็นกัง
ของหนุ่มนิวช่วงหน้าเป็นทีของหนุ่มนิวที่จะ
ขึ้นเวทีมาสู้รอชมกันครับ ฟัง
แล้วเหมือนป้าเขาน่าจะร้องถูกหมดทุกคำอย่างนี้
ก็เลยเหมือนมาเป็นปัญหาที่เราครับว่า

เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นัก